กรณีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เขาบอกว่าตำรวจรังแก่ประชาชนถามว่าทำยังไง
หนึ่งทำร้ายร่างกาย ทำร้ายร่างกายไม่พอนะคะ ค่ะ
เรียกไปจับแล้วก็ไปปรับด้วยเขาฟ้องชาวเน็ตแบบนี้
แต่ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาออกมาโต้กลับเขาบอกว่าเขามีคลิปนะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้รังแก่ประชาชนและที่เขาทำไปคือทำตามหน้าที่
คุณผู้ชมไปดูเรื่องกันก่อนแล้วก็ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ จะหากินค่ะตำรวจจะหากินช่วยด้วยค่ะกมแปด กูขับ
มาตรงโค้ง ขับมาด้วยด้วยความเร็วตรงโค้ง มันไม่เร็วมากหรอกเว้ยแต่แต่แต่คืออยู่กลางถนนอะอยู่กลางถนนแล้วไงอะ
ตำรวจมาผลักเลยจ้า เจ็บกันเป็นแถวจ้า

โดนคนอื่นเขาด่าหลายช็อตเลยจ้า ยังไม่สำนึกยังน่าใช้กฎหมายมาอ้างค่ะ
ขนาดมีหมวกกันน็อกยังโดนอะคิดดูดิ
อ๋อเลยจ้าตำรวจทำอย่างนี้เลยจ้า

คือพยายามที่จะบอกว่า พูดรวบรัดเลยนะคือตำรวจรังแกประชาชนใช้กฎหมายมารังแกประชาชน
รังแก่ประชาชนด้วยกฎหมายไม่พอยังไปทำร้ายร่างกายเขาอีกเขาโพสต์คลิปแบบนี้มานะ
โต้กลับเลยแล้วมีการโพสต์

ถามว่าเขาชี้แจงยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

ต้นเรื่องมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
ลูกปลาอรัญญาได้มีการโพสต์คลิป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใต้สะพานทางโค้งกิโลเมตรที่แปด
บริเวณถนนรามอินทานนะคะ
เลี้ยวมาทางโค้งแล้วก็มาเจอตำรวจ
วิ่งมาผลักเธอจนรถล้ม
ขอย้ำนะคะว่าเลี้ยวโค้งแล้วมาเจอกับตำรวจ
เลยผลักทันทีสรุปแล้วเจ็บตัวไม่พอนะคะ
ต้องไปจ่ายค่าปรับอีกห้าร้อยบาท
แล้วตำรวจก็ยึดรถไปด้วย
จากนั้นพอข้อความนี้มันถูกปรากฏออกไป

คนก็ไปแชร์กันแล้วไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กัน
ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า
ก็มีความผิดที่ไม่สวมหมวกกันน็อก
แต่ตำรวจก็ไม่น่าไปผลักให้เธอรถเธอล้ม
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะ

คือเราก็ได้รับฟังมาจากเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเราก็ต้องฟังจากตำรวจด้วยนะคะ
เดชผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานคันนายาว

ว่าจริงแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้น
คือ๒๗กันยายนที่ผ่านมาเมื่อวาน

เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรได้มีการทำการกวดขันการจราจร
ปกตินั่นแหละค่ะบริเวณแยกกิโลเมตรที่แปดถนนรามอินทา

ระหว่างที่มีการทำหน้าที่ตำรวจเข้าไปพบกับรถจักรยานยนต์
ที่มีคนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ทั้งคู่ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกก็คือไม่สวมหมวกนิรภัยนะคะ

แต่คนที่ขับขี่พยายามที่จะเร่งเครื่องหนีค่ะ
จนไปถึงจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคนยืนอยู่คือเป็นจุดถัดไปนะคะ
ก็พยายามที่จะสกัดไม่ให้ทั้งคู่หลบหนี
จุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ที่เป็นเหตุทำให้รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเนี่ยเสียหลักล้ม
ผู้ซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาปฐมพยาบาล
จังหวะที่รถของเธอล้มเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการสอบถามด้วยนะตำรวจเขาสอบถามว่า
จะไปโรงพยาบาลไหมหรืออย่างไรดี
แต่ผู้บาดเจ็บยืนยันว่าไม่ไป
ก็เลยได้มีการแจ้งกับผู้ถูกจับว่า
นี่คุณจะต้องมีการสวมหมวกกันน็อกนะ
และที่สำคัญคุณไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่รถด้วย
พอไปตรวจสอบตัวรถเนี่ยคุณผู้ชม

ตำรวจเขาก็เลยมีการออกใบสั่งให้ไปชำระค่าปรับ

ขับขี่ก็ยอมรับแล้วค่ะยอมรับตามข้อกล่าวหา

พร้อมกับสารภาพว่าตั้งใจขับรถเพื่อหลบหนีจริง
จากนั้นก็ได้มีการมาชำระค่าปรับที่สอนอเป็นเงินห้าร้อยบาท
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ผู้กำกับสนคันนายาวก็ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นแล้วนะคะ
และที่สำคัญก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานชัดเจนเลยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนว่าตำรวจเองเนี่ยคือก็
ไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายตามที่มีการกล่าวอ้างนะ
และเธอเองก็ยอมรับผิดว่า

ผิดพรบจราจรทางบก

ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อน
มอเตอร์ไซคันที่เธอโดยสารมาขับมาเนี่ย
อุปกรณ์ก็มีการตกแต่งก็คือผิดกฎหมายค่ะ
ทีนี้พอเธอเอาคลิปนี้มาโพสต์

ตำรวจก็เลยพยายามที่จะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
เอาล่ะจบดราม่านะเพราะว่าเธอเองก็ยอมรับผิดแล้วนะคะ